จะต้องมีการคัดสคศ
ที่น้องหนูทั่วประเทศเนี่ย
เขียนแล้วก็วาดส่งมาอวยพรนายกลุงตู่

ส่วนใหญ่เป็นน้องหนูที่มาจากภาคใต้นี่
มีเขียนลายมือมีวาดรูปการ์ตูนนะ
มีทั้งข้อความที่เขียนบอกว่า

ขอบคุณที่ทำให้ประเทศสงบสุขนะคะ
แล้วก็มีการวาดแร่ลุงตู่และมือมินิฮาร์ด

ลุงเขาก็มีหัวใจขอให้ลุงยิ้มเหนื่อยก็พัก
บ้างนะคะ หนูเห็นท่านในทีวีทำงานหนัก วงเล็บบอกลุงตู่ใจเย็น ๆ บางคนบอกผง อะไรนะ ลุงตู่ใจเย็นๆเหรอ

เป็นสิ่งการันตีว่าลุงมีความสามารถ

ก็แสดงว่าน้องๆสนใจเรื่องของข่าวสารด้านเอเปก
การเมืองแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจอะไรอย่างนี้เนาะ

คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ไปไหนให้ระวังตัวด้วย
อันนี้คือเป็นห่วงเนาะ
ก็อาจจะเตือนตามภาษาเด็ก ด้วยความเป็น ห่วง อ่า ค่ะ
เดี๋ยวน้องอีกคนบอกว่าขอให้นายกไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ
และใจเย็นหน่อยนะคะลุงคนใจเย็นได้เปรียบค่ะ

ความคิดความอ่านเขาโตเป็นผู้ใหญ่มากเลยนะคะ

อีกคนบอกรักลุงตู่ขอให้มีความสุขให้แข็งแรงให้อดทนสู้
นี่ นะคะ นี่แหละค่ะสคสลุงตู่นะคะเอามาติดบอร์ดไว้โชว์ ครับ
ส่วนผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ก็เป็นประจำเหมือนกัน
วันเด็กทีไรผู้ว่ากอทมก็ต้องให้คำขวัญวันเด็กใช่ไหม
ใช่ครับให้ไปเมื่อวันก่อนแล้วเนี่ยอาจารย์ชาติชาติ

เรียนอย่าแบดแซดอย่าบ่อยสู้อย่าถอยค่อยสร้างพลังใจ
ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยอะไรอย่างนี้นะคะ
ซึ่งทางคุณชัชชาติเนี่ยก็มีการเป็นประธานในพิธีมอบโอวาท
กับนักเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร
ที่อาคารไอราวัฒน์พัฒนา

เรียนอย่าแบดเพราะการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญ
แซดอย่าบ่อยความผิดหวังทุกคนมีอยู่แล้ว
แซดได้แต่อย่าบ่อยพยายามมองโลกในแง่ดี

อย่าถอยไม่มีอะไรในชีวิตที่ได้มาง่าย
ทุกอย่างต้องมีความพยายามอุตสาหะ

ไม่มีพลังใจในการเดินหน้ามันก็ไปต่อยาก

เด็กเนี่ยจำง่ายพูดปุ๊บ
ท่องได้ปั๊บท่องกันลั่นเลยทีเดียวค่ะ

เพื่อว่าให้เด็กได้เข้ามาเยี่ยมชมกันนะคะ
แล้วก็ได้ทดลองนั่งเก้าอี้
อ้าวนี่เห็นไหมนี่ ฉันเคยได้นั่งด้วยนะ

ทีนี้มีน้องคนนึงค่ะน้องสุวรสุวรรณชัด

ผู้ว่าก็ถามว่าอ้าวโตขึ้นอยากเป็นอะไร

น้องตอบแบบชัดถ้อยชัดคำ

ผู้ว่าชัชชาติบอกเอ้ยอย่าไปขำอย่าไปขำ

ว่าบอกขออนุโมทนาด้วยนะ

ได้เรียนเนี่ยโตมานี่ ก็เป็นบุญเป็นกุศลนะก็สร้างเรื่องราวดีๆคือเหมือนกับถ้าเราเป็นพระนักเทศหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถือเป็นการ
สืบทอดธรรมนุบำรุงศาสนาด้วย ครับ